นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพ
ไปพบกับทีมเพื่อนซีที่จะมาช่วยสาวโสดเลือกคู่ในวันนี้กันเลย
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านไปทำความรู้จักกับสาวโสดในวันนี้กันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อปูเป้นาริชรัตน์จำใสบัวค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ
ตอนนี้ทำงานเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัทเอกชนค่ะ
เลิกกับคนล่าสุดเพราะว่าเขาติดเกมค่ะ แล้วก็ไม่มีเวลาให้เราค่ะ
หายไปเลยแบบไม่ตอบแล้วก็ชอบให้เราตามไม่มีความแบบเชื่อมั่นในตัวเขาค่ะ
ปกติเวลาว่างเป้ชอบแบบดูหนังฟังเพลงแล้วก็ช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือชอบแบบออกต่างจังหวัดมากๆ ไปเที่ยวตามธรรมชาติทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือส่วนมากเป็นคนชอบพูดแบบผู้ชายเนียบ แล้วก็มือสวยค่ะ
เราเคยแบบออกเดทกับผู้ชายที่แบบว่าเวลาจับมืออย่างเงี้ยขี้เล็บของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือบางคนอาจจะแบบเข้าใจว่าเป็นผู้ชายเนาะดูแลตัวเองได้ไม่ค่อยมาก
แต่ว่าสเปคของเราคือชอบผู้ชายมือสวยด้วยค่ะ
ของสะสมของเป้ก็จะเป็นตุ๊กตาลีลาคุมะค่ะ
แผ่นซีดีแก้วน้ำที่วางของกล่องดินสอปากกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของสะสมคือตุ๊กตา แต่ก็ยังอยากหาคนรู้ใจนะคะ
ชอบผู้ชายยังไงครับสเป คของคุณ สเปคสมมติอย่างคุณวิลลี่กับผมเนี่ยคุณว่าคนไหนสเปคคุณ

เฮ้ย นี่เหมาะที่จะเป็น พี อาร์ ฝ่ายประชาสัมพันธ์อย่างมากครับ
เวลาตอบออกมาเลือกคำตอบรักษาน้ำใจทั้งคู่

จริงถ้าเกิดผู้ชายมาต้องเป็นยังไงบ้าง

เอาความจริงเลยคือชอบชอบคนแบบพี่วิลลี่เลยค่ะ เอาความจริงเนี่ย
อย่างวิลลี่ สูง คือสู ขาวมือสวย

มือต้องใหญ่ไหม ผู้ชายมือใหญ่เนี่ย เล่นบาสเก่ง
อ๋อ
บอกข้อเสียของตัวเองหน่อยฮะว่าเรามีจุดอ่อนอะไรยังไง

คือเป็นคนชอบทำงานหนักค่ะ ข้อเสียคือก็คือแบบทำงานหนักข้อเสียตรงไหนอะ ทำงานหนัก ไม่มีเวลา
เวลากลับมาก็คือเอาไงง่ายเลยคือชอบอารมณ์เสียใส่แฟนถ้าเราเหนื่อยมากถ้าเหนื่อยแล้วก็วีนแฟนบ้างก็เดี๋ยวถ้าเกิดกลับมาแล้วแฟนยังนั่งเล่นเกมอยู่ไม่แบบไม่มีข้าวให้เรากินอะไรอย่างนี้ค่ะเรากลับมาเหนื่อยแล้วก็จะแบบใช่หมายความว่าผู้ชายต้องใส่ใจเราอยากเจอหน้าเขาเป็นคนแรกกลับมาต้องแบบว่
นั่งเล่นเกม วันนี้คุณไม่ต้องห่วงครับ คุณมีเพื่อนซีสองคนที่อยู่ทีมของคุณครับ

เลย โดย เฉพาะผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นรุ่นน้องผมเรียนด้วยกันมา ได้เลยใช่ ไหมคะ
แล้วเขาจะรู้เรื่องของสรีระของผู้ชายดี

พีทก็ช่วยได้เยอะ นี่ โอ้พีท นี่ตัวตัวแม่เลย
ถ้าคุณไม่เอาที่เหลือเดี๋ยวพี่เอาเอง

ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน วันนี้เราคัด

เอาละนี่คือสี่คนที่คัดมาเรามาทำความรู้จักกับหนุ่มโสดของเราทั้งสี่คนนะครับเริ่มจากคน ครับ
แรกก่อนเลยนะครับ คุณแบงค์ครับ เชิญครับ แบงค์ สวัสดีครับ ชื่อแบงค์นะครับ
นายพงษ์พันธ์ชอบชนอายุ ยี่สิบสอง ปีครับ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาครับ สวัสดีครับ

ชอบเล่นเกมมากเลยครับเล่นนานสุดของผมนี่คือสิบชั่วโมงแบบไม่พักเลย
เห็นผมเป็นเด็กติดเกมเนี้ยแต่ว่าผมก็เล่นจนแบบแข่งได้ที่สามระดับประเทศเลยนะครับ
กับเรื่องแฟนผมก็เป็นคนที่แบบให้เต็มร้อยอะไรเงี้ยไปไหนผมก็รายงานตลอดบอกตลอดครับ
ถ้าเป็นแฟนผมอะอยากทำอะไรผมตามใจหมดเลยนะครับ
เฮ้ยไอ้เรื่อง เล่นเกมบางครั้งมันก็ทำเงินได เอ เออ เอ้ อ อันนี้ ให้อภัยค่ะ
อันนี้ได้ ใช่ใช่ มีอันนี้คือแบบว่าที่สามของประเทศนะ ว่าเฮ้ยไม่ ธรรมดาได้ ที่ห้า
ไม่ธรรมดา เคยเคยทะเลาะกับแฟนเรื่องเล่นเกมจริงปะ เคยครับเคย
ถึงขั้นเลิกกันเลยไหมคะ เออไม่เลิกครับเราก็ต้องคุยกัน
ถ้าแบบว่าเขาแบบไม่โอเคที่เราเล่นเกมเยอะเราก็จะปรับเวลาให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวทีมกับพี่ได้ไม่เป็นไร อ้าวแล้วทำไมถึงโสดอะ?
เอ่อเป็นการตกลงกันมากกว่าว่า เรา แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตดีกว่า นี่

อ๋อโอเค เหมือนกันเหมือนกัน
หนุ่มโสดคนที่สองครับแนะนำตัวหน่อยครับคุณเซอร์
สวัสดีครับผมเซิร์ชนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี
อาชีพผมเป็นนักแสดงในแบบอิสระครับ

ส่วนใหญ่คนชอบมองผมเป็นคนเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
แต่จริง ๆ แล้วผมก็เป็นแค่คน friendly ครับ
ผมเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมนอกบ้าน
ไปวิ่งไปว่ายน้ำไปเล่นทะเลอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ผม เตะฟุตบอลเบี้ยวนะครับ
อีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนโรแมนติกมาก

ไปไหนก็ชอบพาแฟนไปทุกที่เลย

ใช่ครับผม เป็นลูกครึ่งไทยไอริชครับ

ที่จะมัดใจสาวคืออะไรครับ

รักคนเก่งครับรักแฟนเก่งครับผม

ยังไม่เห็นลีลาเขาเลยว่าเด็ดหรือไม่เด็ดเนาะ ไอ้ ลีลา เห รอลีลาอะไรลีลา อะไรอยากจะ

คือคนคนนี้มีอาการแพ้อยู่อย่างหนึ่ง
พอดนตรีมาปุ๊บเนี่ยท่า เต้นเขาจะออก ขึ้นเลย

คุณอย่ามองหน้าจ้องเขาเหมือนจะกินเขาแบบนั้น
ไม่เอาฮะ คุณต้องพูดช่วยเพื่อน

เวฟ่า

สวัสดีครับ ผมชื่อป่านนะครับ

อาชีพรับราชการครับเป็นนักกฎหมายนะครับ

เรื่องหัวใจก็ปรึกษาได้นะครับ

ถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องกฎหมายก็สามารถปรึกษาผมได้นะครับ
มีสิ่งที่ชอบมากคือบาสเกตบอลนะครับ
ผมเล่นมาตลอดตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงทุกวันนี้ครับ

ทำอะไรก็จะคิดเยอะนะครับกว่าคนทั่วไป

มาแบบนิ่ม สุขุม นิ่ม

ไงถ้าเต้นอาจจะต้องแบบสุ เออขอดูการเต้นแบบราชการหน่อย
การเต้นแบบราชการเอาดนตรีมา
ว้าวว้าวว้าว
ใครไม่เคยเห็นเต้นแบบราชการนะครับ

ดูท่าเต้นแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เที่ยวใช่ไหมคะ?

ดื่มแอลกอฮอล์ไม่เที่ยวออกกำลังกายเป็นประจำ

ท่าเต้นนี้ใครสอนคุณมาครับ

แสดงให้เห็นคือสมบัติบางอย่าง

ถึงหน้าตาผมจะไทย ผมยุโรปนะครับ

ผมก็เป็นคนตลกนะครับอยู่ด้วยแล้วก็จะสบายใจ
เวลาผมอยู่กับแฟนเนี่ยผมก็จะทำให้แฟนตลกทั้งวัน
เวลาอยู่บ้านนะครับผมก็เป็นคนชิลๆ

ย

กับเรื่องความรักอะผมก็ตามใจแฟนทุกอย่างเลยนะ

หรือว่าอยากกินหมูกระทะ ผมพาไปกินได้ทุกอาทิตย์เลยนะ
เป้พี่บอกให้ เธอไม่ได้พีทเอาแน่นอน
เนี่ยแว่นฝ้าขึ้นอีกแล้วเห็นไหม เออ
อ้าวชิปดนตรีมาแล้วเต้นนะพร้อม
Music เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพลงอะไรเนี่ย
ของคนอื่นเขาโอ้โหฮิปฮอปพุบพับพุบพับ
อันนี้จะลำจะลำแล้วนะเนี่ย จะลำแล้วใช่ไหมโอเค
ตัดซะก่อน ออกมาแล้วนะฮะหนุ่มโสดครบทั้งสี่คนที่มีมาให้เลือกวันนี้
ครับปูเป้ครับ ถามเพื่อนๆก่อนเลยครับ ครับครับ

อืม ชอบเล่นเกมแต่เล่นไม่เก่ง อยากให้คนเล่นเก่งสอน แบงค์

ก่อนที่เราจะไปตัดสินใจว่าจะเลือกหนุ่มโสดคนไหนนะครับ
และอยากจะรู้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ช่วงนี้คนเกิดราศีไหนที่ปังบ้างพี่ติ๊ก
มีอยู่สามราศีครับโชคดี

ราศีที่หนึ่งราศีเมษราศีเมษโชคดีลูกลูกหลานจะนำความสุขมาให้พ่อแม่
โอ้ยดี มาก โชค ลาภมีโชคลาภราศีเมษอันดับ
หนึ่ง ระดับที่สองคือราศีกุม ลูกหลานจะให้โชคให้ลาภกับตัว
และที่สำคัญจะได้รางวัลใหญ่รางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
อันดับที่สามครับราศีพฤษภครับราศีพฤษภก็หมายคือว่า
ตัวเจ้าจะมีลูกหลานจะมีมากขึ้นทำให้ครอบครัวนี้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
และจะมีรถมีบ้านมีผู้ใหญ่มาผูกข้อไม้ข้อมือ ให้มีเงินทองกับลูกหลาน
โอ้มีมั่นหมายกันตั้งแต่เด็กเลย อย่างนี้ เลย นี่ตั้งแต่เด็กเลย โชคดีโชคดี
โชคดีมากนะครับผมเอาละคราวนี้พอรู้แล้วเราก็รีบมีลูก อะจะดี มากๆโชคดี นะฮะครับรีบเลย โชคดี โชคดีโชค
รอบนี้เราจะได้รู้กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าหนุ่มโสดคนไหนนะครับที่ชะตาแบบไหน
ที่มันเข้ามาประกอบกับการตัดสินใจของหัวใจของปู เป้ เริ่มที่คนไหนดี หนุ่มโสดคนแรก เป้

คุณแบงค์ครับมือซ้ายก่อนนิ้วชิด นี่ตำแหน่งนิ้วนี่เห็นไหมนิ้วตำแหน่งที่เท่ากันบอกว่าเจ้าชะตาจะมีอนาคตร่ำรวย
และที่สำคัญคือตำแหน่งเส้นใจเนี่ยเขาอยู่เนินเสาตัวเขาเองเป็นคนรักง่ายเบื่อเร็วทำอะไรก็เบื่อง่าย
โชคดีเรื่องผู้หญิงผู้หญิงให้โชคสี่ห้าไปแล้วนะ

เป็นคนเบื่อง่ายคือแบบไม่มีน้ำอดน้ำทนอะอะง่ายๆ

เก็บเงินอยู่ไหมก็ถือว่าเขาก็โอเคนะเขาเป็นคนหาเงินเก่งนะ

เสิร์ฟแบบมือซ้ายโอ้โหอันนี้ไม่ธรรมดานะ
ตำแหน่งเส้นใจเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ถ้ารักใครด้วยรักด้วยด้วยจิตวิญญาณ

เพราะปลายเส้นสมองแตกเป็นซ่อมเขาต้องอยู่ต่างแดน
เส้นเดินทางเขาลึกพอสมควรเลยอันนี้อยู่ในมือซ้าย

ขวามือขวา อาทิตย์ในมือขวาเขาดีแล้วเขาเนี้ยไอ้เด็กคนนี้ฉลาด
พอปลายเพชรสมองกระดกขึ้นมาเนี่ยแล้วตำแหน่งเนินมือดูดูดีมาก
ต่อไปอายุมากๆจะเป็นนักวางแผนที่ดีได้คู่ดี

นี่ตอบ เลยดี คืออยู่กับคนนี้ไม่ลำบากชัวร์

คนต่อไปครับใครครับหนุ่มโสดคนต่อไปของเรา

ตัวคนนี้ต้องอธิบายว่าเส้นสมองเขาขาดออกจากกัน

ตรง ทำไมอะ

แสดงว่ามีผู้หญิงให้โชคเขา

ดุไหมดุไหมคนนี้ดุไหม ไม่ดุไม่

จริงจัง ไม่หมายถึงว่า ดุไหม

ดุไหม ดุมาก เนี่ย มันเวอร์

เส้นลายมือขาดแต่เขามีอีกเส้นหนึ่ง
คนนี้เขาเป็นคนมีพรสวรรค์เป็นคนมีพรสวรรค์
เพราะไอ้เส้นเนี่ยบอกถึงสัญญาณเรื่องพรสวรรค์ของเขา

อย่าบอกว่าเขาดุเส้นใจกับเส้นสมองอยู่รวมกันเนี่ย

นี่แหละครับ

ความหมายหมายถึงว่ายิ่งบั้นปลายชีวิตเขาขึ้นลงเลย

หนุ่มโสดของเราแต่ละคนไปแล้วนะ ฮะ ครับ
คุณต้องทำให้หนุ่มโสดหนึ่งคนเนี่ยอกหัก
แล้วก็จากเราไปจากรายการทันที

คือใครเชิญทางนี้ครับคุณปูเป้
กันให้ละที
แปดไปแหละ
แปดไปแล้ว
เอาตัดไปแล้ว ผ่านคนแรกเลย

เขาดูโตเกินจนจนเรากลัวค่ะ
ดูเป็นผู้ใหญ่ ใช่ใช่คือเรายังแบบเหมือนรักสนุกอยู่ด้วย
บางครั้งที่แบบไปเที่ยวกับเพื่อนพี่เขาบอกเขาไม่เที่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ายังสนุกอยู่
เรากลัวถ้าแบบคบกันไปสุดท้ายเราจะเป็นคนที่แบบว่าทำให้เขาเสียความรู้สึกเองอะไรอย่างเงี้ ย อ๋
นี่ไม่เที่ยวนะคะ ไม่เที่ยว
เดี๋ยวคุยกันหลังฉากได้เลยนะครับโอเค เอาล่ะ นะหนึ่งคนจากเราไปแต่ว่ายังเหลืออีกสามคน
รอบนี้สาวโสดและทีมเพื่อนๆจะล้วงลับหนุ่มโสดของเราที่เหลืออยู่ทั้งสามคนนะครับ
มีสิทธิ์ถามคำถามกันแบบเต็มที่เลย
รอบล้วงลับ รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดาราช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้ง สาม คน
โดยสาวโสดและเพื่อนซี้ดารา มีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด
และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน

อยากจะ ถามคุณเซอร์ก่อนเลยเซอร์
เคยได้ยินมาเขาบอกว่าเรื่องเวลาการนอนเนี่ยมันมีผลมากๆเลยเวลาเราจะคบใครสักคน

ถ้ามันพูดเนี่ยมันก็ไม่สนุกอะนะ
แต่ว่า ของเรา ต้องเอาเตียงมา แล้ว มาโชว์วิธีการนอนกัน อ้าว ทำ ไงอะ อ๋อ อ๋

ชุดเครื่องนอนซันทัสนะฮะ ให้คนทางบ้านดู เราจะ นอนแบบแนวตั้ง ปกติแล้วคุณใส่กางเกงบ็อกเซอร์ อ๋อ

ใช่เขาบอกว่าถ้านอนบอกนิสัยได้ด้วยนะ
สมมุติว่าคุณกำลังจะนอน แล้วก็แฟนของคุณเนี่ยก็นอนอยู่ข้างๆด้วย ครับ

ปกติคุณนอนยังไงคุณนอนอย่างเงี้ยเหรอ

ใช่ครับเออจริงๆถ้ามีหมอนข้างถ้ามีแฟนอยู่แล้วไม่ต้องมีหมอนข้างก็ได้ครับผม

เธอซื้อเตียงที่ไหนมาเนี่ย ขึ้นลำบากลำบาก
ปกติคือถ้ามีแฟนไม่ต้องมีหมอนข้างเพราะกอดแฟนเหรอ?

เหรอคือให้เขาหนุนแขนหรือว่าเป็นคนกอดเขา

นอนก่อน เธอ ง่วง
อะถ้านอนเดี๋ยวจะมา

นอนพลิก ข้าง กอดแฟนนอนก็ นอนนี้

คนต่อไปอยากให้ใครครับที่จะมานอน

นอนกับแฟนคุณนอนท่าไหน
เป็นคนที่นอนชอบนอนกอดแฟน

ส่วนมากจะเอามือไว้ รองตรงคอข้างหลัง

แล้วแต่สภาพอากาศ แล้วแต่สภาพร่างกาย

แล้วถ้าไม่มีแฟนอะนอนท่าไหนปกติ

อะ แบงค์เสร็จเรียบร้อย อะ

ถ้าแฟนนอนอย่างนี้ใช่ไหมครับก่อนจะขึ้นเตียงผมก็แบบขอขออนุญาตนะครับ ยังไง โอ้ย นี่มี มารยาท นะ นี่นี่จริงหรือเปล่าเนี่ยมึงอย่าเฟกนะ ไหว้แฟนเลยเหรอ นี่ขอ เป็นคนมารยาทดี ขอบคุณขอโทษขออนุญาตนะครับ ไม่ไม่จริงจริงดิ จะแฟนดิใช่ ไหว้แฟนแล้วหลังจากนั้น
ไงต่อ ขึ้นขึ้นมาผมก็จะเอามือช้อนท้ายทอยอย่างนี้ก่อน ใช่ครับ แล้วก็ แล้วก็จะล่างมาหอมแก้มอย่างนี้ ครับอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เพื่ออะไรโอ้ยมีล่ามาหอมแก้มก่อน เออ โอ้ย ทำไมทำไมต้องรีบหอมอย่างนั้นล่ะ
แล้วก็จะเล่าอะไรไปเรื่อยเล่าจะไปไหนดีไปเที่ยวไหน
เป็นคนชอบอย่างนั้น

เพราะว่าเวลาอยู่บนเตียงเนี่ยมันจะสบายที่สุดแล้วไง
แล้วเปิดแอร์เย็นนะห่มผ้าประมาณหัวเข่าไม่ต้องห่มเยอะเพราะอยากเห็นศรีระ
ไง ตอนนี้ จะเห็น อ่าอ๋อ เห็นระยะแฟนด้วย

ชอบดูไง ชอบดูสรีระแฟนนี่คือแฟนต้องใส่ชุดนอนยังไง
แล้วแต่เขานะตามใจเขาแต่ว่าส่วนมากก็แบบว่าจะให้แบบเสื้อเกาะอกครับ
โป๊หน่อย โป๊หน่อย ใช่ ใช่ เสื้อใน ใส่เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นแบบกางเกงแบบขาเว้าอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนผมนอนผมใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
พอจะนอนปุ๊บใช่ไหมสมมติจะนอนปุ๊บ ถกขึ้นมาอย่างนี้ อ่า อะอันนี้อยู่ระดับคอแฟนนะแต่ ผมจะหายไปอยู่ด้านล่างด้านในแบบนี้ ครับ อ่า พอ

เห็นเลยครับว่าเป็นการนวดดูแล

การนอนของแต่ละคนก็คงจะบ่งบอกถึง

ตรงนี้กระติ๊บถามมานอนตะแคงหมายความว่าไง

เขาบอกว่าคนนอนตะแคงเนี่ยเป็นคนขี้เหงา

ส่วนคนที่ชอบนอนคว่ำอย่างอย่างอย่างป๋า
เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง อ่า
ยังเปลี่ยนท่านอนแล้ว
ถ้านอนคว่ำเนี่ยเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง

แล้วนอน ตรงๆ นอนตรงๆเป็นคนเปิดเผยเป็นคนจริงใจ

คือส่วนมากเป้จะเป็นคนที่อาบน้ำนานแต่งตัวนานประมาณสองชั่วโมงเลยค่ะ
เลยอยากรู้ว่าคุณแบงค์เนี่ยเวลาจะออกไปข้างนอก
อาบน้ำกี่นาทีแต่งตัวกี่นาทีคะกว่าจะออกจากบ้านได้
แบงค์อาบน้ำเนี่ยแบงค์จะเป็นคนที่อาบน้ำนานมาก
จะชอบอยู่ในห้องน้ำแบบเฉลี่ยแล้วต่อวันก็คือ
เข้าห้องน้ำประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สูงสุดก็คือประมาณ สอง ชั่วโมง

คนต่อไปเอ้าจะถามอะไรเพิ่มเติมครับ

คุณชอบส่วนไหนในร่างกายตัวเองที่สุดคะ
ชอบเพราะอะไรอยากดูค่ะ

ขาขาชอบขา ชอบ ขา เพราะอะไร ชอบ ขา
ครับ ก็ขาเป็นร่างกายที่เราต้องใช้เดินอะแล้วก็ต้องใช้ขึ้นลงขึ้นลง อ่า อยากดูด้วยเขาบอกว่าอยากดู ใช่อยากดูขาก็ก็มาจับได้ได้นะครับ นี่ นี่ แข็งแรงปึ๊ก ไวรัสระบาด ฮะ
กล้ามเนื้อบอกได้เลย เก่งไหมเนี่ยมึงเก่งไหมเนี่ย โอ้ยืนธรรมดาเฮ้ยใช้ได้มัน ไม่ครับยืนธรรมดายืนธรรมดา
กำลังกาย ให้ขาเขาขาแข็งแรง ขาแข็งเขาชอบขาของเขา ปกติออกกำลังกาย

เอาครับ บอดี้ เวท สมมุติว่าเรามีของ อ๋อ ที่บ้าน เงี้ยเหรอฮะ

ได้วางอย่างนี้แล้วก็จะค้ำแล้วก็ให้ตัวลอย

เราก็อย่างนี้ได้ใช่ไหม อ๋ออ๋อ

แต่ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าคนคนที่แบบไม่เคยลองหรือว่าไม่เคยเล่น

นี่เห็นไหมโอ้นี่แปลว่าเขาทำอยู่ที่บ้านจริง ๆ

พี่ติ๊กเป็นคนที่แข็งแรงมาก
อันนี้สตูรถรถพยาบาลพร้อมใช่ไหมครับก็

ยังไงอะมันจะยังไง ตำตำน้ำพริกดีกว่า

อาจจะแบบเล่นเล่นแบบเล่นไหล่อะไรอย่างเงี้ย อ่าเฮ้ย
ถือเล่นไหล่ได้ ส่วน

อันนี้ก็ก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรเอามาถูพื้นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว

เหงื่อไงเหงื่อมาลงพื้นแล้วก็ถู

ขอบคุณมากครับคุณชิปครับขอบคุณมากโอเค
คำถามของพวกคุณเนี่ยนะครับเจาะยังไม่ลึกพอ
วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษที่มาช่วยถามอีกหนึ่งคำถาม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณตุ้ยตุ้ย
มาแล้วอาตุย
ปูเป้ต้องตัดสินดีๆนะว่าสามคนนี้เขาจะตอบยังไง

นะลูกคิดดีๆนะคะ อ่าโอเค

เออ อาก็หวังอยู่เหมือนกัน อาก็หวังอยู่
คำถามของอาก็คือว่าสามคนนะลูกนะ

คบกันแล้วดวงสมพงษ์กันแล้วล่ะกับปูเป้ ครับ
แล้วปรากฏว่าเรามารู้ภายหลังอะ
ว่ามือถือของเรา รถของเรา
ไปไหนชีจะรู้หมดเลย
คือแบบเราจะคิดยังไงและจะจัดการยังไงคะ
เอาที่ใครก่อนครับ เอาที่คุณเซอร์ก่อนค่ะ

คุณรู้อยู่แล้ววันหนึ่งอยู่ดีมาจับได้ว่า
ทั้งที่ไหนก็แล้วแต่คุณไปไหนก็แล้วแต่เนี่ย

ต้องคุยกันครับผมต้องเคลียร์ปัญหานี้ไว้ก่อน
เพราะว่าผมเป็นคนที่รักษาความเป็นส่วนตัวอย่างอย่างมากครับ
คือผมเป็นคนที่ไปไหนทำอะไรจะบอกตลอดเวลา

แต่คือถ้าทำถึงขนาดนั้นผมรู้สึกว่า
ไม่ไว้ใจผมแล้วผมจะไม่โอเค
ไม่โอเค ไม่ โอเค เลิก ไหมเลิกไหม ไม่

ใส่แอปตรงนี้ใช่ ครับผมใช่ครับถึงทำไมถึงทำแบบนี้ เห็นไหม
เขาอยากจะมีชีวิตส่วนตัวทำไมคุณต้องทำแบบนี้
คุณรู้ไหมผมรักคุณอยู่กับคุณเนี่ยคุณยังไม่เจ็บใจยังไม่เชื่อใจผมอีกเหรอ
ทำเพื่ออะไร คุยกับผม เออ ใจเย็นๆนี่

พอโดนมาก็เป็นอย่างเงี้ยอารมณ์ก็ขึ้น
ใช่ที่มาที่เล่าให้ฟังเนี่ยวิลลี่โทรมาปรึกษาพี่

คุณจะปล่อยทิ้งไว้หรือคุณจะลบทิ้ง

ลบทิ้ง ไม่ให้อันนี้ถือว่าเป็นความส่วนตัวไม่ให้ ใช่ครับผม

นึงได้ไหมคะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าไปไหนจะบอกตลอด
คือบอกแค่ตัวหนังสือหรือว่าถ่ายรูปบอกด้วย
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าจะเดินทางไปไหนผมจะบอกไว้ก่อน
พอถึงที่ที่นั่นผมจะถ่ายรูปส่งให้เลยครับ

คุณแบงค์ครับถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ที่อาตุ๋ยถามมา

ถ้าเป็นแบงค์แบงค์จะคุย
จะคุยว่าแบบว่าเธอไม่โอเคอะไรหรือเปล่าเธอไม่เข้าใจ
หรือเธอแบบกังวลกับตัวเรามากเกินไปหรือเปล่า
เพราะบางทีแบบว่าเวลาที่เราทำงานหรือเราไปไหนเนี่ย
การที่เธอมาคอยจับผิดตลอด
มาดูแบบว่าเหมือนไม่เชื่อใจว่าเราไปที่นั่นจริงหรือเปล่าอะไร
เธอไม่ต้องห่วงเธอไม่ต้องแบบว่ามาจับผิดอะไรตรงนั้น
ถ้าเราถึงที่เราบอกเราสามารถวิดีโอคอลคุยกับเธอ

ตั้งแต่แรกเนี่ยคือผมจะทำให้สบายใจตั้งแต่แรกเลย
ไปไหนมาไหนวิดีโอคอลจะเข้าห้องน้ำจะไปเดินห้างทำงานทำอะไร

แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน

ใช่ถึงแต่ว่าถ้าผมมาเจอใช่ไหมสมมติว่ามาเจอปุ๊บ

มาคุยว่าแบบเอ้ยไม่สบายใจตรงไหนอะเออ

ไปไหนดิ ใช่ไม่ได้ไปไหนนี่ใช่แต่ว่าไปตีกอล์ฟแล้วทำไมอะ ไม่กลัว
ก็รถจอดสนามกอล์ฟอะใช่ ปะล่ะ เออ
จะนั่งแท็กซี่ไปอาบอบนวดเหรอบ้า รถ แม่พี่วิลลี่ ไม่ว่าแล้วก็ไม่ลบด้วย แล้วก็อาจจะมีเหน็บแนมนิดนึงว่าแบบ อ่า
เป็นภาระอุดเลย
รถน้องมั่ง อะไรเงี้ย พอติดของน้องบ้างโอ้โหคราวนี้พึบเลย
คำถามอาตุ๋ยเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงแล้วก็ส่วนตัวม

แต่ว่าบางคน อาจจะโกรธบางคนไม่โกรธ ใช่
บางคนแบบเอามาติดเลยมาติดเยอะๆเลย

อย่างสมมุติบางครั้งเราติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ย

บางครั้งมันอยู่ที่ว่าเจตนาด้วย

แต่จริง ๆ แล้วพี่ว่าความรักหรืออะไรก็ตาม
ต้องอยู่ด้วยการที่เราไว้ใจซึ่งกันและกัน

จะเลือกใครเพราะว่าหลังจากนี้ไป
คุณจะต้องตัดกุหลาบของอีกหนึ่งคน

ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ มากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ

เกลอแล้ว

อ๋อเขากลัวจะเบื่อเรา ใช่

ก็เหลือคุณเซอร์กับคุณชิป นะฮะครับ
คราวนี้มารู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของเขา
ผ่านดวงชะตาของอาจารย์ติ๊กก่อนเลยดีกว่าครับ
สมพงษ์รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด

เอา มือก่อน เลย มือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายขึ้นมาอย่างนี้
ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนเลือกคู่ครองนะ

ตำแหน่งเส้นสุขเนี่ยบอกว่ามีเสน่ห์

เขากลางคนเนี่ยเขาจะมีผู้ชายมาช่วยเหลือเขาดีมาก
ได้ คู่ดี ด้วย โอเค นะ ได้คู่ดีด้วยดู

เขาเกิดวันจันทร์ที่
ยี่สิบหก ตัวคนนี้เขาเป็นคนอารมณ์แปรปรวน
เขาเองเนี่ยเกิดวันจันทร์ด้วย
เขาก็ค่อนข้างมีเสน่ห์เจ้าชู้
เขาคู่มิตรกับคนที่เกิดวันพุธ

หรือยังไงเอาไปสองคนเลยไหม
ผมบอกให้เลยสองคนเนี่ยเป็นคู่สำหรับคุณเลย
แต่เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผู้ชายเนี่ย

บอกเขาเลยเขาเองเป็นคนชอบพูดชอบเจรจา

ชอบศึกษาความรู้ศึกษาความรู้เป็นภูมิคุ้มกันตัวเอง

ตัวเขาเองชอบว่าแดกว่าดันเหน็บแนมเก่ง
เขาเป็นคนไม่ยอมเขาเป็นนักขัดแย้ง ผู้ชายสองคนนี้คนไหนดวงสมพงษ์กับคุณปูเป้มากที่สุดครับ
ผมว่าคุณเซอร์ครับ คุณเซอร์คือคนที่ดวงสมพงษ์กับคุณปูเป้มากที่สุด มาก
สาวโสดของเราจะเลือกคนไหนมันต้องอยู่ที่เขาคนเดียว
หนึ่งก็จะเชื่ออาจารย์ติ๊กแล้วก็เลือกที่ดวงสมพงษ์เลย

หรือจะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง

ผมจะให้โอกาสหนุ่มโสดของเราได้พูดอะไรสุดท้ายกับคุณปูเป้
คุณเซอร์อยากจะพูดอะไรกับคุณปูเป้เชิญเลยครับ ถ้าเลือกผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้า เลือกผม ไม่ ผิดหวังแน่นอน ครับ นี่ ไม่ ผิดหวัง แน่นอน ชิปครับ คุณอยากจะพูดอะไร ก็อยากจะบอกกับคุณปูเป้ว่า ดวงมันก็แค่คำ
ทำนายนะครับ แต่ถ้าอยากได้คนอยู่ด้วยจนวันตายก็เลือกผมครับ นี่ นี่เป็น ไง เป็นไงเป็น ไงเ ป็นไง อยู่ จนวันตายเลยอย่าง นี้เป็น ไง ต้องตัดสินใจแล้วครับคุณปูเป้ครับ

คนที่ใช่ที่สุดคุณจะเลือกฟังเสียงหัวใจหรือว่าเลือกเชื่อดวงชะตา
ปล่อยแล้วดึงลงมา โอ้โห ทำไมถึงเลือกหนุ่มโสดคนนี้ ตอนจับมือค่ะ
เขาแบบมือเย็นมาก แล้วก็ดูตื่นเต้นมาก มือเย็นมาก
ครับ ตรงที่จับมือหรือตัดสินใจมาก่อนแล้ว ไม่ค่ะ ตอนแรกคือจะเลือกคุณชิป ใช่ เพราะว่าเขาเป็นคนเฮฮา ดูน่ารัก ตอนแรกจะเลือก คุณชิป แล้ว เออ แล้วทำไม อ๋อ ครับ
ถึงปล่อยมือคุณชิป คือคุณชิปเขามืออุ่นมากเรา
รู้สึกว่าเขาแบบ ไม่ตื่นเต้นที่จะแบบให้เราเลือกอะ โอ อ๋อเขาไม่ตื่น้เต้นด้วยวันนี้สนุกมากๆต้องขอบคุณนะครับคุณชิปขอบคุณมาก นะฮะแล้วขอแสดงความยินดีกับคู่นี้ของเราขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ มากครับ
ขอบคุณเพื่อนที่มาช่วยในวันนี้

ความสุขแบบนี้เรามีนัดกันนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับ ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องหมายเลข สามสิบสอง ครับ

แต่คือแบบว่ายิ้มดูแบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเออแล้วก็ตาก็คือแบบสวยมาก

อันดับหนึ่ง แล้วก็นิสัยคือแบบ
เหมือนรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร อื

ใช่ก็แบบพูดตรงดี
เชิญพบกับสาวโสดของเราได้เลย

และจะยอมเป็นเด็กดีของพี่เลย

หนูชอบผิวเข้มๆค่ะ พี่ตากแดดได้ อ่า ไม่มีปัญหา ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับหนุ่มโสดของเราทั้งสี่คนได้เลยครับ สวัสดีครับผมต้นไม้ครับ
ประกอบอาชีพผู้จัดการร้านอาหารเวียดนามครับ

อาบน้ำนานที่สุดกี่วัน

เพราะถ้าไม่สกปรกจะอาบทำไม
มันยิงมุกเองมันยังอายเองเลย